จำกันได้ไหมว่าเมื่อกลางปีก่อนเนี่ยนะคะอดีตนางเอกชื่อดังที่ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสอย่างคุณนิ้งกุลสตรีเนี่ย
เข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคไขข้อกระดูกบกพร่องอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
พร้อมกับมีสายยาระยงระยางเต็มไปหมดเลยค่ะดูสิคะ
แล้วสังเกตดูที่บริเวณมือแล้วก็แขนของเธอนะ
เห็นชัดเลยค่ะว่าเธอค่อนข้างจะผอมมากเลย

บอกว่ารอบนี้เบาแค่สองเสาสามยาโอ้โหเนี่ยแบบนี้เห็นไหม
ฝันดีนะคะรักกอดแน่นก็คือมีแฟนเข้าไปให้กำลังใจพี่นิ้งกันเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่นิ้งหายเร็วอาการดีวันดีคืนด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามนะไปที่คุณหนุ่มน้องชายของคุณนิ้งอะค่ะ
สอบถามถึงอาการป่วยของพี่สาวซะหน่อยนะคะคุณหนุ่มเผยสั้นบอกว่าตอนนี้พี่สาวดีขึ้นแล้ว
ที่ผ่านมาพี่นิ้งก็ออกจากโรงพยาบาลมาพักอยู่ที่บ้านบ้าง
ภาพที่เห็นก็คือรักษาโรคที่ป่วยตามปกติแล้วก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจมาด้วยจ้า